ครับผมตื่นเต้นตื่นเต้น ใช่ครับ ค่ะพูดถึงงานวันนี้คือนอกจากแฟนคลับเยอะแล้วก็ต้องรู้กันเนาะว่าแบบชอบทางทะเล ใช่
ผมก็รู้สึกแบบมันสามารถเข้าถึง กลุ่มคนแบบเจนเจนเราได้ได้ง่ายขึ้น
นจิตใจดีอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ด้วย appearance ข้างนอกเขาแบบทำให้คนกลัว

บางคนก็แบบมาจากสระบุรีมาจากภูเก็ต
ใช่ฮะก็ดีใจแบบมา มาไกลกันมากมากเลยทีเดียวใช่
ดีครับ กลับบ้านไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ
มีมีมีคนซื้อของให้แล้วฮะ ใช่ใช่ กระโปรงกระเป๋า

แต่ผมผมผมเคยสัมภาษณ์ว่าชอบทานแบบเค้กเค้กช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้
ช่วงหลังก็เลยแบบมีเค้กช็อกโกแลตมาทุกวันแบบ
วันละยี่สิบสามสิบก้อนอะไรเงี้ย
กินจนแบบ เบาหวานน่าจะใกล้ถามหานะฮะ
ของแปลกๆนะฮะ อ๋อ

ล่าสุดมีได้ยายาหม่องมา

ยาหม่องที่แบบมันเป็นเหมือนสมุนไพรอะครับ

ใช่แล้วแบบว่าตรงฝาเขาติดสติกเกอร์เป็นรูปเรา

เฮ้ยไม่คิดว่าแบบจะจะจะได้จากแฟนคลับ
เออใช่ใช่แต่มันใช้ได้จริงไง
ครับผม คิดว่าส่วนหนึ่งที่แบบช่วงนี้แบบแฟนคลับแบบเพิ่มขึ้นเยอะมากเป็นเพราะว่าซีรีส์ด้วยหรือเปล่า ใจ ก็ ก็ก็ก็น่าน่าจะด้วยครับน่าจะเพราะละ
คนอินกับตัวละครฉลามด้วย ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผมคนเออคนอิน กับหมอฉลามมากแบบ ว่าจิ้นกับพี่ใหม่ดาวิกาอะไรอย่าง เงี้ย

เล็กๆน้อยๆแบบเช่นการห่มผ้าให้อะไรอย่างเงี้ย อ่าใช่ก็อาจจะเป็นเรื่องของ character ที่มันมีความแตกต่างกันในตรงนี้
แซวเรื่องขี้มูกเลยน้ำมูกอะไรกัน ไปถึงในในทวิต เตอร์อะไร ว่าอายมากเลย ชินแล้ว ครับ ใช่ใช่ ผมผมไม่อายครับผมชินแล้วครับ ใช่ครับ
อืมแล้วแบบนอกจากนี้แบบมีมีแฟนคลับเขาพูดถึงเราในแง่ไหนบ้างแบบในเรื่องของการแสดงเป็นยังไงพัฒนาขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยจากเรื่องที่ผ่านๆมา ครับผมก็ก็ก็

ผมไม่ได้ไป ใช่ครับ ไม่ได้ไปเหรอ อะแล้ว

ผมพูดประโยคแค่ประโยคเดียวแล้วกัน
มันมีอะไรมากมากกว่าที่คุณเห็น

บอกอะไรเงี้ยอาจจะกลับไปบอกไม่
อย่าเปลี่ยนเลย อีกแค่สอง อี พี เอง

อะอย่างตัวตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยพอเห็น feedback แบบตรงนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบอย่างละคร
เรื่องต่อไปเราจะ ฉีก

อย่างอื่นอีกไหมหรือว่า อยากได้แนวแนวนี้ไปเรื่อยๆอะไร อย่างเงี้ยที่แบบว่าสาวฮิปฮอืมครับ

ในฐานะที่เราเป็นนักแสดงครับมัน

เรื่องหน้าอาจจะเป็น คนชั่วอะไร

นักแสดงมันแบบมันไม่ไม่ได้คำนึงถึงว่า

เราสามารถเราต้องเล่นเล่นเล่นได้หลายหลายๆบทบาท
ใช่ อะแต่อย่างเรื่องนี้ก็มีคนแซวเหมือนกันบอกว่า ถอดทรงถอดเสื้ออะไรอย่างงี้ อะไรอย่างงี้แบบหลายคนก็จะแซวว่าจะแซ่บอะไรอย่างเงี้ย จะแซ่บอะไรเงี้ยแบบเรื่องหน้าเราอาจจะแบบมากกว่านี้ไหมอะไรอย่างงี้ ครับผม

วนแบบอ้วนแล้วผิวคล้ำอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่าตากตากแดดเล่นบอลอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอาจริงก็ไม่ได้ดูแลอะไรขนาดนั้นอะเหมือนแบบพอเราย้ายมากรุงเทพ
แล้วมันต้อง ปรับเปลี่ยนชีวิตเยอะอะไรเงี้ยฮะแบบว่าตื่นเช้า
เผื่อเวลาไป ที่มาอ่าโรงเรียนอะไรเงี้ยฮะแล้วแบบ มัน
มันปรับเปลี่ยนไปเองอะปรับเปลี่ยนการกิน กินอาหารที่แบบดีขึ้นอะไร
มันก็เริ่มส่งผลต่อร่างกายเรามากขึ้น
แต่เค้กก็ยังกินอยู่ กินอยู่ครับ

อืมกลัวไหมแบบว่าจริงๆเราชอบของหวานเยอะอะไรอย่างงี้มันมันจะมีผลเอฟเฟกต์กับสุขภาพไหม ก็เราก็คำนึงอยู่แล้ว
อะครับใช่แล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ แบบกำหนด limit

อ่า อะอย่างตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาที่ไปมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือแบบแต่คนอาจจะแบบอุ้ยไปมหาลัยจะมีคนกรี๊ดกร๊าดเราอะไรแบบส่วนตัว
ไม่มีแล้วครับ ถ้าปีหนึ่งอะอาจอาจจะ ยังมี แต่พอตอนนี้เราปีสี่แล้วไง ไม่มีเลยเหรอ มีอาจจะมีบ้าง ตอนนี้
เราก็แบบไปเรียนทุกวัน คนก็เห็นหน้าทุกวันก็เริ่มแบบเบื่อ

ใช่ ต้อง คือไม่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องแบ่ง

ก็ใกล้เรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีคิดที่จะเรียนต่อโทไหมหรือว่าจะเตรียม
ทำอะไรแบบโปรเจกต์อะไรหลังจากนี้ ก็คิดครับ
จริงๆก็อยากจะต่อปริญญาโทอยู่แล้ว
แต่ก็แบบยังไม่ได้มี plan ว่า
อยากเรียนด้านไหนอยากเรียนที่ไหนอะไรเงี้ยครับ

เราจะมีอะไรเข้ามาทำงานอะไรหรือเปล่า

คนก็ลุ้นๆกันอยู่อะไรเงี้ยแบบน้องสกายโสดมาตลอดเลยอะไร
มันไม่เกี่ยวครับว่าแบบเรียนเรียนจบแล้วจะมีแฟนหรือเปล่า
บางคนแล้ว มีคุยคุยกันอยู่ไงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยเหรอใช่ ครับผม

ทำไมอะ ทำไมอะคะทำไมถึงแบบเลือกที่ว่าเรา อะไรนะฮะ
เราก็ไม่ได้บ้างานบ้าเรียนขนาดนั้นนะเอาจริง
ไป กินข้าวกับที่บ้านอะไรอย่างนี้
เรามีเวลาหมดใช่แต่แค่มัน มันยังไม่มีเรื่องนี้
เข้ามาแค่นั้นใช่ อย่างแบบว่าแฟนๆอาจจะแบบว่าอยากให้น้องสกายแบบว่ายังโสดอย่างนี้ไปเรื่อยหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ

เรายังไม่เจอเรายังไม่มี อะแล้วคิดไว้ไหมว่าแบบเอ๊ะสักช่วงไหนถึงจะมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะต้อง พร้อมจริงๆทุกอย่างที่มีแฟน
ไม่ได้คิดฮะว่าแบบ ช่วงไหนจะ เราจะต้องมี
เราแค่รู้สึกว่าถ้ามันจะเข้ามามันก็คงเข้ามา
เราแบบไม่ได้ไปตั้งความหวังไม่ได้คาดหวังอะ
ว่าเราต้องมีเราต้องเหมือนคนอื่น
ใช่ ตอนนั้นสาวๆแบบที่แบบอยู่ในสเปคเราเป็นยังไงรูปร่างหรือว่าเอานิสัยก็ได้ นิสัยเหรอครับก็

ว่าเข้ากันได้ไหม
ใช่ว่าเข้ากันได้ไหมว่าคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า
ก็ต้องเป็นแบบคนที่ ทัศนคติบวกอะไร
ครับผม ก็คือแต่รูปร่างหน้าตานี่ก็ ว่ากัน ไม่ไม่ได้ซีเรียสก็ ก็ ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสเล

เป็นคนดีไว้ก่อน ได้

ยังโสดสนิทแน่นอนอ่าสุดท้ายเดี๋ยวฝากแฟนนิดนึง ที่แบบติดตามอะไรอย่างเงี้ยมาตาม ครับผม ได้

ตามเราทุกงานเลยซื้อของให้อยากบอกอะไรกับเขา ครับ

เราโชคดีที่แบบอ่าได้กำลังใจที่ดีเสมอครับผม
ถ้าทุกคนต้องการกำลังใจก็บอกได้ครับ